ที่ชนบุรีครับมีแรงงานชาวกัมพูชาเขาก็เป็นเพื่อนกันนะฮะ ดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าสุดท้ายใช้ขวานเนี่ยจามคอเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตนะครับ โอ้โห
นี่ล่าสุดตามจับได้แล้วนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
มีคนงานชาวกัมพูชานั่งกินเหล้ากันทะเลาะกัน
คนหนึ่งก็ใช้ขวานฟันคอเพื่อนนะฮะเป็นเพื่อนชาวกัมพูชาด้วยกันนี่แหละ
นี่ฮะเสียชีวิตอยู่นะครับตรงนี้นะครับเป็นหน้าห้องพักคนงาน
ในบริษัทแห่งหนึ่งแถวตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นะครับ ตำรวจก็มาแล้วฮะ สพบ้านบึงนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อนายยูนาอายุสามสิบสามปีนะครับ คือสภาพศพเนี่ย นอนหงายศีรษะเนี่ย
ไปกับเหล็กราวขอบเตียงที่นั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วที่ลำคอ
มีบาดแผลชะกันเลยนะครับ หัวคิ้วขวาก็มีแผลเวอะหวะลักษณะถูก
ของมีคมนะที่ฟันเข้าไปแขนข้างซ้ายก็มีนะฮะแขนข้างซ้ายนี่
ดื่มเหล้ากับผู้ต้องหาอยู่ตรงนี้นะครับกับก้งกับแกล้ม
นี่เต็มเลยฮะตรงนี้ วันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
ทีวีลงพื้นที่ไปนะครับจุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับคนที่อยู่
ในเหตุการณ์นะฮะก็เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยฮะเมื่อวานนี้ ชื่อว่าในนัท
อายุสามสิบสาม นะฮะคือในนัทเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้สักประมาณหนึ่งทุ่ม
เขาก็มาตรงนี้นี่แหละแต่ว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ย คนก่อเหตุ
เป็นชาวกัมพูชาชื่อนายพฤษเจียอายุสามสิบเอ็ดโทรไปเรียกเขาบอก
มาดื่มเหล้าด้วยกันขณะนั้นในพจน์เนี่ยมาถึงก็นั่งดื่ม
เหล้าอยู่ก่อนแล้วอยู่กับนายยูนาผู้ตายอยู่กันสองคนนะฮะหลังจาก
ที่เขาเลิกงานเสร็จนะครับในนัทก็มานะฮะเพราะว่าในพจน์เนี่ย
เขาโทรไปตามนะครับบอกว่าดื่มด้วยสักพักหนึ่งได้สักสิบนาที
ในนัทเนี่ยบอกว่าแฟนของเขาเนี่ยโทรมาตามเขาก็เลยเอา
ขอตัวก่อนไปก่อนนะแฟนโทรมาตามก็ลุกออกจากวงเล่านะฮะทั้งสองคนเขาก็อยู่กันต่อในพจน์กับนายยูนานะครับ
พอเขาเดินออกมาจากวงเล่าได้แป๊บเดียวฮะในนัทบอกว่าคาดว่าสองคนนี้คงมีปากเสียงอะไรกันอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาเดินออกมาได้แป๊บเดียวได้ยินเสียงเหมือนกับมีดหรือว่าอะไรเนี่ยฟันเสียงแบบดังฉับฉับอยู่สองครั้ง ค่ะ
หันไปมองครับพอหันไปมองก็เห็นในพจน์ถือขวาน แล้ววิ่งเข้ามาทางด้านหลังของเขาเขาเห็นเขาก็รีบยิ่งแย่งขวานที่อยู่ในมือในพจน์
แต่ในพจน์ก็ไม่ยอมก็ยื้อแย่งกันอยู่พักใหญ่ก็เลยต้องตะโกนให้คนงานที่อยู่อีกแคมป์หนึ่งแคมป์ข้างๆเนี่ยให้มาช่วย ระหว่างยื้อแย่งกันนะครับ
รีบวิ่งกลับขึ้นบนแคมป์เหมือนกับไปหอบเอาพวกเอกสารพาสปกพาสปอร์ต
แล้วก็หลบหนีไปวิ่งหนีไปทางด้านหลังของโรงงาน
นี่ฮะหลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนายยูนาที่ถูกฟันจนเสียชีวิต
ในนัทเขาบอกว่าเนี่ยบาดแผลเนี่ยยังมีอยู่เลยเมื่อคืนนี้
ที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะฮะในนัทก็ได้เปิดบาดแผลที่ ถูกกัดตรงหัวนมให้ดูฮะ
ผู้ต้องหากัดเอาไว้นะครับ ให้คุณวิรยุทธ์ดูนี่โอ้โหเห็นไหม
ตอนนั้นนายพฤษเขาพยายามจะหนีให้ได้อะนะฮะแต่ว่าโดนกัดนะฮะคือ
ไปไหนก็ไปด้วยกันสงสัยคงจะมีเรื่องอะไรทะเลาะกันอยู่แล้วนั่นแหละ
ที่เขาจะมาร่วมวงเล่าได้แค่สิบนาทีแล้วเขาลุกออกมาเนี่ย
พอเขาลุกมาแป๊บเดียวก็ฟันกันเสียชีวิตเลยนะฮะ
ถึงตรงนี้ปุ๊บสักพักผมก็ได้ยินเสียงเขาฟันกันนะครับ พอสักพัก เขาก็วิ่งออกมาผมก็จะได้ยินเสียงผมก็หันกลับมา หันกลับ
มาผมก็เขาจะวิ่งหนีเลยแต่ผมจับเขาไว้ก่อน ก็สู้กันตั้งนานก็เอากันไม่อยู่ครับ เพราะว่า
เขากัดผมทีนี้ผมก็สะบัดเขาก็เลยตะเลิศหนีไปเลยครับ
ผมก็ตะคุบเขาไว้เขามีอะไรเขาบอกว่าเขาฟันคนตายนั่นแหละ
ฟันเขาไม่อยู่แล้วเขาจะหนี เขาจะหนีอย่างเดียว
ผมว่านี้ทำไม เราอยู่อยู่ด้วยกันตั้งสี่ห้าปีทำกันทำไมก็
กันอยู่ตรงนั้นอีกนานกว่าจะลุงคนนี้ก็จะลงมาช่วยจับแย่งขวานไป
ส่วนมากเขาจะเป็นคนพูดเสียงดังอะไรอย่างนี้ ปกติของเขา ครับ
ทั้งสองคนเขาก็พูดเสียงดังกันไปด้วยกันภาษากัมพูชาของเขานะครับ
ผมก็ไม่รู้บางคำก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกัน
ปกติไม่เคยเห็นเขาทำอย่างนี้เขาพูดเสียงดังต่อกัน

เป็นกล้องวงจรปิดของหอพักแห่งหนึ่งที่บ้านบึงนะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุสักสองกิโลเมตร
ในพจน์คนร้ายเนี่ย ลักษณะแบบเดินออกจากที่พักนะ สวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำสะพายกระเป๋าไปใบหนึ่งช่วงเวลา
ประมาณตีห้าครึ่ง ก็คือเช้ามืดที่ผ่านมานะครับชุดสืบสวนสภ.บ้านบึงก็พบว่าหอพักตรงนี้เนี่ย คือหอพักของพี่ชายของในพจน์นะฮะ
ค่ะแสดงว่าเมื่อวานก่อเหตุไว้ที่แคมป์คนงานเนี่ย
กลับมาที่หอพักของพี่ชาย ก็เลยพาพี่ชายในพจน์มาสอบปากคำ
แล้วก็ได้ข้อมูลนะครับบอกว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยเจ็ดคนพี่น้องทั้งหมดเนี่ย
พฤษเนี่ยเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกับพี่ชายที่มาหาที่หอพักนี่แหละ
พี่ชายฝาแฝดก็ยอมยอมรับกับตำรวจบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยน้องชายมาจริงนะ
ถึงก็มาพักอยู่แล้วตอนเช้ามืดเนี่ยเขาก็ให้เอาทรงเอาเสื้อแขนยงแขนยาวอะไรของเขาเนี่ย
ให้ใส่แล้วก็หลบหนีไป ค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ประมาณสักห้าโมงครึ่งตำรวจสภบ้านบึง ได้รับการแจ้งเบาะแสนะคะ
บอกว่าเจอผู้ชายคนนึงคล้ายคล้ายกับผู้ก่อเหตุเลยครับตำรวจตามไปจับได้นี่ค่ะ
จับได้ที่แยกไฟแดงในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ ครับ

บอกว่าตัวผู้ต้องหาเองกับนายยูนาผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน

แล้วทะเลาะกันเรื่องเก่าแบบนานมากแล้ว

ว่าจะทำอะไรก็รีบทำนะ

เขาบอกว่าพอได้ยินนายยูนาพูดแบบนี้โอ้โหโมโหเลย ครับ

อ้างว่าไม่รู้ว่าเขาตาย
แต่ฟันเข้าคอเข้าหัวเลยนะใช้ขวานเลยนะ

ส่งพนักงานสอบสวนสพบ้านบึงนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อค่ะ
ก็เสื้อตัวเดียวกับที่ใส่ในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ